เพราะว่าถ้าเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะ

หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งแปดสอง เนี่ย

คลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้และฝนตกหนักบริเวณประเทศไทย
คือมีการเตือนกันว่าทุกภาคของประเทศเลย
เหนืออีสานกลางตะวันออก
และภาคใต้จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันนี้
ขออภัยวันพรุ่งนี้และมารืนนี้นะครับ
นั่นก็คือ แปด เก้า และช่วงวันที่ สิบ ด้วยนะครับ

พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนนะครับ
หลายจังหวัดอย่างเช่นที่จังหวัดพังงา

ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขานมสาว

ไหลลงสู่คลองนางย่อนอำเภอคุระบุรีนะครับ
แล้วก็น้ำไหลแรงแบบเมื่อสักครู่ที่เห็น
เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือน
แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรในพื้นที่รุ่ม
น้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ทางด้านเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ

ไปอยู่ในที่สูงเพื่อความปลอดภัยแล้วครับ
ด้านของนายสาธิตไกรนราในอำเภอคุระบุรีบอกว่า
ในพื้นที่นั้นยังมีฝนตกและน้ำทะเลหนุนต่อเนื่อง
จึงทำให้น้ำไม่อาจระบายลงสู่ทะเลได้สะดวก
แต่คาดว่าหากไม่มีฝนตกเพิ่มอีก
ระดับน้ำจะลดลงอย่างรวดเร็ว
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ากรมอุตุเตือน
ฉบับที่ สิบหก เพิ่งเตือนมาตอนตีห้านี้เอง
บอกว่ามรสุมตะวันตกเชียงใต้ที่ปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยเนี่ย

ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองและฝนตกหนักได้ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนในพื้นที่ตำบลทุ่งคาโงก

จนทำให้เกิดเหตุดินสไลด์ลงบนผิวการจราจร
ถนนเพชรเกษมสายนบปริงทุ่งคาโงก
ส่งผลให้รถบรรทุกขออภัยให้รถทุกชนิดสัญจรด้วยความยากลำบาก
ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงต้องใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง
นำรถแบ็คโฮลเข้าเคลียร์พื้นที่ได้สำเร็จ
โดยรถทุกชนิดก็สามารถสัญจรได้ตามปกติแล้วนะครับ
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของถนนลื่นฮะ
ด้านของนายสายันกิจมโนหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสารภัยจังหวัดพังงา
เปิดเผยครับว่าปริมาณน้ำฝนสะสมในพื้นที่บ้านโรงกลวง
ตำบลนบปริงอำเภอเมืองอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร
ซึ่งถือว่าเยอะมากจึงขอแจ้งให้ชาวบ้านเก็บข้าวของเครื่องใช้ไปอยู่บนที่สูง
และติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมพร้อมอพยพไปยังที่ปลอดภัย
รับฟังข่าวสารจากทางการด้วยนะครับ
ยังอยู่กันที่ภาคใต้นะคะไปที่จังหวัดระนองค่ะ
ก็มีฝนตกลงมาต่อเนื่องทำให้น้ำล้นตลิ่ง
รวมถึงเกิดน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะที่อำเภอกะเปอร์ก็มีน้ำล้นตลิ่งบริเวณริมคลองบางหิน
ไปเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้าง
แล้วก็ล่าสุดค่ะกำลังทหารจากค่ายรัตนรังสรรค์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็ทีมอาสากู้ภัยก็เร่งให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านนะคะ
นายเฉลิมพลครุอำโพนายอำเภอกะเปอร์ก็บอกค่ะ
บอกว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเนี่ยก็คือ
หมู่สองหมู่สี่แล้วก็หมู่ห้าของตำบลบางหิน
มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมกว่า สี่ร้อย หลังคาเรือน
เบื้องต้นขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชน

รวมถึงน้ำทะเลหนุนสูงอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ ครับ
เราไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีกันบ้างนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบสถานการณ์น้ำในเขื่อนวัชิราลงกร
อำเภอทองผาภูมิซึ่งตอนนี้มีปริมาณน้ำ เจ็ดพันห้าร้อยห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ของความจุอ่างนะครับ
โดยมีแผนการประบายน้ำเฉลี่ย สี่สิบสาม ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
ในช่วงวันที่ หกถึงสิบสอง สิงหาคม
เพื่อให้มีพื้นที่รับน้ำเพียงพอ และก็ต้องบริหารจัดการน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำในเขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์มีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งยังมีพื้นที่รับน้ำได้อีก สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาทเมตร
โดยจะไม่เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของตัวเขื่อนก็ยังคงยืนยันความแข็งแรงของอ่างของเขื่อนนะครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจบริเวณเขื่อนแม่กลอง
รวมทั้งพื้นที่ริมแม่น้ำแม่กลองที่อยู่ในอำเภอท่าม่วง
ก็พบว่าปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยและยังสามารถรองรับปริมาณน้ำได้อีกจำนวนมากครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำในลำน้ำแควร์น้อยบริเวณอุทยานแห่งชาติไซโยกก็ยังเพิ่มปริมาณขึ้นต่อเนื่อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังออกตรวจตราแล้วก็เฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดนะครับ